อีกหนึ่งเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธาที่เหล่าสาธุชนเขาไปทำการชุบตัวในบ่อพญานาคเสริมสิริมงคลค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับความศรัทธาที่เหล่าสาธุชนเขาไปทำการชุบตัวในบ่พญานาคเสริมสิริมงคลค่ะ
แต่ว่าไม่ได้เป็นที่เดียวกันนะคะ
ใครที่จะไปถ้ำนาคีก็ให้ไปขึ้นแถวเขตพื้นที่ฝั่งจังหวัดนครพนมนะคะ
แล้วสถานที่แห่งนี้บอกเลยว่าเต็มไปด้วยเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อของพญานาคเยอะแยะมากมาย
ซึ่งคนโบราณเขาเชื่อกันว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยค่ะเหล่าพญานาคจะมาบำเพ็ญเพียรเจริญศีลภาวนากัน
ก็เลยทำให้สถานที่แห่งนี้มีร่องรอยของเหล่าพญานาคแล้วก็มีมนต์ขลังของเหล่าพญานาคีเนี่ยอบอวนไปทั่วเลยนะคะ
บ่ออัญมณีนาคราชอันนี้นะเป็นถ้ำน้ำที่อยู่ตรงจุดสูงของถ้ำนาคี
คือเหล่าสาธุชนเนี่ยเขาจะนิยมมาชุบตัวในบ่อแห่งนี้กันเพื่อที่จะได้รับสิริมงคลเหมือนเป็นพลังอะ
จากพญานาคแล้วก็จะบังเกิดเรื่องดีรวมถึงโชคลาภให้กับตัวเองด้วย
ซึ่งเขาว่ากันว่าหลายคนที่เคยมาชุบตัวเนี่ยเขาบอกมีเรื่องราวดีที่น่าอัศจรรย์เนี่ยเกิดขึ้นในชีวิตมากมาย
แต่มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเนาะคุณผู้ชมเอามาเล่าสู่กันฟัง
ใครมีโอกาสอยากจะไปท่องเที่ยวสถานที่ต่างถ้ำนาคีถ้ำนาคาช่วงนี้ก็อากาศดีเหมือนกัน

ใช่อาจจะหนาวนิดนึงอาจจะต้องเตรียมตัวกันไปถ้าไปชุบในบ่ออัดขึ้นมาอาจจะหนาวสั่นนิดนึง